ครับเรื่องของสลากกินแบ่งรัฐบาลดูเหมือนว่าจากนี้ไปเนี่ย
ต้องไปกดยืนยันการรับสลากเนี่ยน่าจะมีเดือนละสองครั้ง
ใช่ค่ะ เราเห็นกันทุกๆงวดนะคะ พูดแบบนี้ดีกว่า
คือก่อนหน้านี้มันก็มีแต่ว่าตอนนี้ปัญหามันหนักขึ้น
ปัญหามันหนักขึ้นเพราะว่าผู้ค้าบอกว่า
มีอยู่แสนเจ็ดหมื่นคน ที่จะได้คนละห้า ค่ะ
แต่จำนวนที่จัดสรรให้เนี่ยมันได้แค่แสนสอง
หมายความว่าก็ต้องมีคนที่ไม่ได้อีกเยอะเลยหลายหมื่น

ทุกคนมีมีมีรายชื่ออยู่หมดแต่ถึงเวลาเขาบอกเอาวันนี้ อย่างเนี่ยงวดที่จะขายงวดต่อไปนะ
แล้วมีปัญหาอย่างนี้นะฮะอย่างที่ลำพูนเนี่ยมีปัญหาเกิดขึ้นนะฮะไปดูนะครับ
อ่ามาได้ค่ะ เปิ้นมาก่อนเจ้าเปิ้นมาก่อนเจ้า เปิ้นมาก่อนเจ้า เอาเราจะเปิ้นจะเอาไปลงกลุ่มนิคมนะ หันหมดนะ เออเจ้า ถ่ายรูปไปหน่อยดิ ยังไงก็เป็นลงได้ไม่เป็นไร ไปไปแล้ว ห้ามจะกลัว ลงไหนครับลง นี่นะ
ตั้งแต่ตะคืนนะคะมีคลิปเจ้า
เมื่อคืนก็ถ่ายคลิปไว้ นี่ทำลายเป็นตัวเองนะเจ้า แล้วถ้าแผลเป็นอะไรอย่างนี้ลุงเนอร์รับผิดชอบนะ เนี่ยนะเจ้า
ตู้ เอ ที เอ็ม นะคะที่สี่ย้อยนะเจ้าหนึ่งคนสองคนสามคนสี่คนนะคะ มาลุมคนเดียวเจ้ามาตั้งแต่สองทุ่มแล้วค่ะ
มาลุ้มจะได้ตะกี้กับมือประสองคน
นี่ฮะหน้าแบงค์กรุงไทยสาขาบ้านศรีย้อย
ที่ตะบนต้นทงอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนะฮะ
เช้าวันนี้เลยนี่ยี่สิบกันยายนนี่นะฮะ
คือผู้หญิงเจ้าของคลิปเนี่ยเธอแขนเจ็บด้วยนะแขนหักอยู่
บอกเนี่ยอยู่ดีเนี่ยจะมากดรับสลากเนี่ยนะฮะ
มีผู้ชายชายสูงอายุสี่คนบอกเขาเป็นเจ้าถิ่น
เขามาปาดหน้าแซงคิวกดเลยฮะ
แล้วเธอบอกเธอรอมาเนี่ยตั้งแต่สองทุ่มเมื่อคืนนี้
เพื่อรอเวลากดวันนี้อยู่ดีผู้ชายกลุ่มนี้บอก
ในพื้นที่ตรงนี้เป็นของเขาเขามีสิทธิ์กดก่อน
นี่เห็นไหมเออแขนขวา
เธอก็หักบาดเจ็บเธอบอกเธอไม่รู้จะทำยังไง
สุดท้ายเธอไม่ได้สลากงวดนี้นะฮะ นี่ดูแขนเห็นไหม
อยู่ในมือไม่ได้กดนะฮะและพอพวกนี้กดเสร็จ
เธอจะไปกดต่อไม่ได้แล้วคิวหมดแล้ว คือสลากหมดแล้ว
วันนี้นะฮะเธอไปที่สพเมืองลำพูนนะฮะ
แต่เธอไปตามคดีที่รถเฉียวชนแล้วแขนเธอหักอะนะ
ทีมข่าวเราทราบข่าวว่าเธอไปก็เลยไปถาม
เธอบอกเธอปกติเนี่ยอาชีพเป็นรายเดอร์ แต่คุณแม่เนี่ยขายสลาก

กดแล้วทีนี้แกแกก็บัง

คนที่บอกเป็นเจ้าถิ่นกดก่อนอยู่ทุกงวดทุกงวดคนที่ลงทะเบียนได้ใหม่จะมา

อะไรก็ไม่สนใจต้องให้เจ้าถิ่นก่อนเนี่ย
งวดนี้ก็มีบางตู้เกือบตกเหมือนกัน ค่ะ ใช่
น้องนี่บอกหนูแขนหักสู้ใครไม่ไหว

อันนี้หวิดหวิดหวิดจะมีตบแต่ยังค่ะ
อารวาสเท้าเอวชี้หน้าด่ากันเลยค่ะ
คือเพื่อกดวันที่ยี่สิบของงวดของงวดเนี่ย
วันที่ยี่สิบที่กดเนี่ยเขาจะงวดถัดไปเนี่ย

โอ้โหปรากฏว่ามาถึงเนี่ยมาเจอการแปะคิวฮะ

ฮะ อ้าวสิของหนูนะก็ต้องให้หนูก่อน แล้วทำไมป้าไม่อยู่ทั้งคืน อ้าวทำไมจะต้องอยู่ทั้งคืน อ้าวทำไมหนูอยู่ทั้งคืนอะ ของหนูสิทธิ์ของหนู อ้าวสิของหนูนะก็ต้องให้หนูก่อนนะต้องไปยืนตรงนู้นค่ะ ไม่ต้องหลบไงจะยืนอยู่ตรงนี้ทำไมจะต้องหลบด้วยล่ะ อะถ้าป้ายืนอยู่ตรงนี้หนูไม่ให้นะหนูโกนหมด เออเรื่องนี้จะไม่ให้เลย อ้าวหนูมาก่อนนะ

แต่หลายที่จะเจอผู้ที่เขาบอกเขาอยู่มาก่อน

สิบกว่าคนเนี่ยรอคิวกดสลากเนี่ยนะครับ
ได้คนเดียวฮะ กดทันแค่คนเดียวคุณเขมมาสอน
สงสัยมัวแต่เถียงกันอยู่หรือว่าที่อื่นเลยกดไปหมด
ก็ลงทะเบียนไว้แสนเจ็ดอะได้แค่แสนสองคนอะแสนสอง
คนอะ นี่ฮะโอ้โหแล้วที่นี่เขาบอกว่า
ไม่รู้จะทำยังไงปัญหาเนี่ยมีทางเดียวที่จะแก้ได้ก็คือ
ทางกองสลากหรือว่ารัฐบาลเนี่ยควรเพิ่มโคต้า
สำหรับสลาก กินแบ่ง รัฐบาลคือถ้าจะให้กับทางดิจิทัล อันนี้ได้เหมือนกันครับผม
ที่เขาขายทางเป๋าตังค์เนี่ยก็ไปเพิ่มยอดตรงนั้น
เอาโคต้าของสลากรายย่อย ไปใส่ในแอปเป๋าตังค์
สลากมันก็เลยหายไป ผู้ค้ารายย่อยก็เลยไม่พอฮะ

คืออย่างเดียวที่ต้องการคือเพิ่มหวย ใช่
ไม่อย่างนั้นมันไม่ได้อย่างนี้เดี๋ยวก็ทะเลาะกัน

มีบ้างนิดหน่อย อ้าว
มุกดาหารนะครับหน้าธนาคารกรุงไทยในอำเภอเมือง

นอนรอนั่งรอในรถ

ค่ะ คิวสอง คิวสามก็มีห้ามแกะด้วย

ค่ะ คิวสามอีกสองบาท นอนเฝ้านั่งเฝ้า
สมมุติเราคิวสี่ เราไม่ใช่ ได้กดคนที่สี่นะ

นี่คิวหนึ่งมีสามหมัดเห็นไหมฮะ

แล้วที่นี่เนี่ยไม่ได้มารอเมื่อคืนนะฮะ

มุกดาหารบอกรอตั้งแต่เย็นสิบหกกันยาวันวันสลากออกอะ

แล้วดูยโสธรหน่อยยโสธรนี่ตั้งแต่เมื่อวานแล้วที่เป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวขึ้นมาเนี่ย นี่เสียชัยยะ
เอากระดาษติดไม้แขวนเสื้อ
จองคิวกดสลากวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ กันยา

ถ้าดึงออกมีปัญหากับผมแน่

ใช่ แล้วคนจะโทรไปไหมคะพี่อุ๋ยว่า

ก็งวดที่แล้วเนี่ยผมก็มารออย่างนี้
อยู่ดีมีคนมาดึงของผมออก

ถ้ามาดึงของผมออกเนี่ยมีปัญหาแน่

คือมารอมันก็ต้องมารอกันแบบเห็นเห็นกันเป็นคนคน

ที่สถานีขนส่งเทศบาลเมืองยะโสธรนะฮะ

ผู้ค้าสลากรายย่อยนะ
วันนี้มากดสลากนะครับทุกผู้ชมครับ

คิวแรกจริงนะเขาได้คิวแรกจริง
เขาบอกไม่เกี่ยวกับป้ายแล้วนะผมมานอนรอจริง
ผมเอาเสือหมอนมานอนรอตั้งแต่เมื่อคืนนี่สุดท้ายวันนี้ได้นะฮะ

พอได้แล้วเก็บแล้วค่ะเก็บที่นอนเก็บหมอนแล้ว
รอบอกมารอสามคืนครับ
ไอ้ป้ายเนี่ยเขียนจริงแต่ผมนอนรอจริงครับนี่เสียเขาบอก

คือวันนี้ผมได้คุยกับผู้ค้าสลากรายย่อยในรายการเปิดปากนะ

สลากในแต่ละงวดในปัจจุบันเนี่ยพิมพ์ออกมาหนึ่งร้อยล้านฉบับในแต่ละงวดนะ
ล้านฉบับเนี่ยจะแบ่งเป็นโคต้าของมูลนิธิต่าง
นี่นะฮะแต่ปัจจุบันเนี่ย เขาไปลงทะเบียนเพิ่มเติมให้กับผู้ค้า ที่เขาเรียกว่าผู้ค้าดิจิทัล
ที่จะได้โคต้าเพื่อเอาไปขายผ่านแอปเป๋าตังค์
สำนักงานสลากเนี่ยไม่ได้ไปเพิ่ม มาจากร้อยล้านฉบับขึ้นใหม่
อย่างงวดนี้ในเป๋าตังขาย สิบสองล้านแปดแสนเจ็ดหมื่น ฉบับ
ไม่ได้เพิ่มจากหนึ่งร้อยล้านเป็นหนึ่งร้อยล้านสิบสอง แปด สิบสอง หนึ่งร้อยสิบสองล้านฉบับอันนี้ไม่ใช่
ไปดึงมาจากเจ็ดสิบล้านฉบับเพื่อเอาไปขายสำหรับทางฝั่งดิจิทัล ค่ะ
เท่ากับว่างวดนี้เอาไปขายที่ฝั่งเป๋าตังเนี่ยสิบสองล้านแปดแสนกว่าฉบับ
ทำให้จากเจ็ดสิบล้านฉบับของเขาลดเหลือแค่ห้าสิบสอง ห้าสิบสามล้าน
เขาก็เลยไม่พอไง ที่เขามีลงทะเบียนเอาไว้แสนเจ็ดหมื่นคนเนี่ย
คำถามคือจะแก้ปัญหายังไง

ก็คือเขาขอคงไว้ที่เดิมแล้วก็ถ้าคุณจะมีแอปเป๋าตัง
เพิ่มมากเพิ่มน้อยจะให้ขายเท่าไหร่ในแต่ละงวด
คุณก็ไปเพิ่มยอดสิ เพิ่มยอดจากร้อยล้านฉบับ ให้ไปเพิ่มโค วตา อืม
เพิ่มขึ้นไปเป็นร้อยสิบล้านร้อยยี่สิบล้านอะไรก็ว่ากันไป

ถูกต้องแต่อาจารย์ธนวัฒน์พลวิชัยนะครับ
ท่านเป็นโคศกคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาล
เป็นคณะกรรมการเป็นบอร์ดด้วยนะฮะ
ที่คุยด้วยกันเนี่ยบอกว่าคงยังเพิ่มไม่ได้
เพราะว่าการที่พิมพ์สลากออกมาเนี่ย

ถ้าพิมพ์มามากกว่านี้มันจะล้นตลาดแล้วเหลือติดแผง
เพราะฉะนั้นเนี่ยเพดานของแอปพลิเคชันเป๋าตังเนี่ย
ตั้งเป้าไว้ที่ยี่สิบล้านใบด้วยซ้ำ
ตอนนี้ปล่อยไปแค่สิบสองล้านใบเกือบสิบสามล้านใบ
เพราะ กองสลากยึด เหตุผลอันดับแรกก็คือ
การแก้ปัญหาขายใบละแปดสิบบาท
ไปขายที่แอปเป๋าตังค์เนี่ยยังไงแปดสิบบาทแน่นอน
เพราะฉะนั้นจะเพิ่มยอดให้ถึงยี่สิบล้านใบ
แต่จะเพิ่มเป็นขั้นบันไดไปเรื่อย
ทางสำนักงานสลากก็เลยแนะนำว่า
ด้วยการจองผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังกดผ่านเป๋าตังก็ได้
แต่ข่าวนี้คุณผู้ชมก็จะมาคอมเมนต์ในโลกออนไลน์
ว่าคุณผู้ชมบางท่านก็ไม่ได้มีสมาร์ทโฟน
ไม่ได้มีอินเทอร์เน็ตที่จะเข้าแอปเป่าตังค์ได้